กรณีที่เขาแชร์กันนะคะว่าการติดตั้งเครื่องปรับอากาศบนหัวเตียงนอน
อาจจะทำให้เกิดเชื้อราในสมองเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมค่ะเราตรวจสอบมาแล้วนะคะจากทางด้านสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์นะคะ
จริงไม่จริงอย่างไรติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
บอกเลยว่าไม่จริงค่ะเป็นข้อมูลเท็จเป็นข่าวปลอมนะคะ
กรณีการส่งต่อคำแนะนำว่าห้ามติดแอร์บนหัวเตียงเนี่ย
เพราะอาจจะทำให้เกิดเชื้อราในสมองได้เรื่องนี้ทางสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์
กระทรวงสาธารณสุขได้บอกว่าจริงจริงตำแหน่งการติดตั้งแอร์เนี่ย
ไม่ได้มีผลต่อการเกิดเชื้อราในสมองหรือเนื้องอกในสมองนะคะ
เพราะว่าการเกิดโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรามีหลากหลายชนิดนะคุณผู้ชม
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเกิดจากการสัมผัสโดยตรงอย่างเช่น
เกิดอุบัติเหตุทางสมองทางศีรษะแล้วมีเศษดินเศษพืชหรือน้ำในคลองที่มันสกปรกเนี่ย
ติดไปตามบาดแผลแล้วก็เข้าไปทำลายระบบประสาทส่วนกลาง
หรือมีการติดเชื้อราบริเวณฐานกระโหลกศีรษะหรือบริเวณโพรงไซนัส
ซึ่งก็จะมักพบในผู้ที่เป็นไซนัสอักเสบเรื้อรังจากเชื้อรา
นอกจากนี้นะคะคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับเชื้อราในสมอง
ก็อาจจะพบกับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือคนที่ทานยากดภูมิคุ้มกัน
คนกลุ่มนี้จะมีโอกาสติดเชื้อราในสมองจากการสูดลมหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราเข้าไปได้เหมือนกัน
แต่มักจะไม่ก่อโรคในคนที่มีปัญหาของคนที่มีระบบสุขภาพที่ดีอยู่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าการติดแอร์อยู่มุมไหนในห้องไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของโรคเชื้อราในสมอง นะคะ
แต่ถ้าจะเกี่ยวเนี่ยนะคะก็คือจะเกี่ยวข้องกับอากาศไม่สะอาดมากกว่าเครื่องปรับอากาศไม่ได้ล้าง

ฝุ่นในห้องเยอะนะหรือมีความอับชื้นอย่างนั้นมากกว่านะคะ
เพราะว่าเราต้องใส่ใจเรื่องของการทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศด้วยมันก็จะได้ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างนะคะ
โดยเฉพาะโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ
เพราะฉะนั้นข่าวนี้ไม่จริงอย่าเพิ่งตื่นตนกตกใจกันไป
ก็เลยเอามาแชร์กันให้เข้าใจที่อย่างถูกต้องทั่วหน้าค่ะ
ได้ข้อมูลที่ถูกต้องกันไปแล้วก็ไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรมากมายเนาะแต่ว่า